คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาขึ้นรถทัวร์เราจะพาไปเสี่ยงโชค
ขอโชคลาภแพ็คกระเป๋าและตามขึ้นมาครับกับชมรมคนนิยมตัวเลข
เขาว่ากันว่าเห็ดหนวดปลาหมึกหายากอันดับที่สองของโลก

มันเหม็นแต่มันเป็นแรไอเทมมาก
ส่วนใหญ่มันเจอฝั่งนู่นยุโรงยุโรปนู่นแต่ว่ามันอยู่ในเมืองไทย
บอกว่าถ้ามันขึ้นที่ไหนบ้านนั้นจะมีความโชคดี
เออมีความเป็นแบบสิริมงคล
แต่หน้าเขาไม่มีความเป็นสิริมงคล

แต่มันขึ้นตรงนี้ชาวบ้านก็บอกว่าแม่มันต้องมีอะไรดีเกิดขึ้นแน่นะฮะ
เห็ดรูปร่างแปลกคล้ายหนวดปลาหมึกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันคือเห็ดหนวดปลาหมึกครับ
มันอยู่ในกระถางต้นพริกซึ่งเป็นบ้านของนายสะอาดสำราญอายุหกสิบห้าปี
มีบ้านเลขที่ไหมฮะพยายามดูอยู่นะครับนะฮะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับเขาบอกว่าเพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปเอง
ไม่นานนี่แหละช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นอะไรมันมาออกตรงนี้มันแปลกฮะ
ตอนแรกมันเหมือนมือคนนึกว่าผีหลอกหรือเปล่าไม่ใช่
มันสีขาวขอบดำงอกขึ้นมาไปดูใกล้กินมันก็เหม็นอะ
ก็เลยถ่ายภาพเก็บไว้เห็นแปลกดีและเชื่อว่าคงจะให้โชคหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
ก็เลยมาทราบภายหลังว่าอ๋อมันคือเห็ดหนวดปลาหมึก
จุดเด่นมันคือคล้ายมือก็ได้หรือจะเป็นหนวดปลาหมึกก็ได้คุณผู้ชม
นี่แหละเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างจะเหม็นหน่อยนะฮะ
จริงมันพบมากในรัฐแทนเมเนียของออสเตรเลียนะฮะ
แล้วก็อาจจะพบบ้างในทวีปทางด้านของอเมริกาเหนือยุโรปอะไรอย่างนี้นะ
อีกชื่อหนึ่งก็คือเห็ดมือผีอะ เออมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมายังไง
ก็มันคงจะมาจากโปรงจากปุ๋ยอะไรที่เขาไปปลูกต้นพริกเขานี่แหละฮะ
แต่ประเด็นเนี่ยบ้านเลขที่เนี่ยมองไม่เห็นต้องขออภัยด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมจะนับแง่งมือเอาเองก็ได้นะ กำลังจะพูด ดาวนับดิดาว
นับเอาซิมันมีกี่แง่งกี่มือก็ว่ากันไป ใช้ตานับใช้ตานับแต่พูดไม่ได้นะ
ว่ากันว่าจะโชคดีแค่เห็นแล้วก็โชคดีแล้วล่ะ
อ้าวจากที่นครนายกนะคะขับรถมาที่นครปฐมกันหน่อยค่ะ
วัดสว่างอารมณ์เขาบอกเมื่อวานนี้โอ้โหคึกคักเลย
เพราะว่าคุณกัญญานิตจำเนียนราชอายุสามสิบหกปี
มาจากลบบุรีไม่ได้มาตัวเปล่ามาพร้อมคณะกลองยาวแบบนี้ค่ะ
ถ้ามาแบบนี้ก็จะต้องมีโชคแหละไปได้อะไรมาแหละเขาโชคดี
ก็เลยมาแก้บนกันสักหน่อยแก้บนไอ้ไข่สามนครจุดประทัดไปเลย
หกหมื่นนัดนะคะเสียงปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งหกหมื่นครั้ง
ไม่ทำให้ครบอะ เดี๋ยวรายการจบก่อนเออ
นักเสียงโชคก็เลยแห่ไปรุมล้อมนะคะขอดูดูอะไรนี่ไง
หางประทัดให้คุณผู้ชมดูแบบนี้นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูคำว่ามั่งมีสีสุขนะ ไม่ได้ให้ดูกับอันอื่นนะ
เอาอย่างไรก็ตามนะคะก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ดวงคนนะนะ
แล้วแต่ว่าใครจะถูกไม่ถูกนะคะ อืม ไม่ต่างจากที่วัดสนามชัยอำเภอเมือง
จังหวัดอ่างทองหรอกครับชาวบ้านเขาทยอยไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ส่องหาเลขจากเลขปลายประทัดด้วยที่ถูกนำไปคล้องไว้ที่คอรูปหล่อไอ้ไข่แบบนี้แหละฮะ
ขณะที่สุภาพสตรีอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวพระนครศรีอยุธยาครับมากับครอบครัว
ไปไหว้ขอพรแล้วก็แก้บนไอ้ไข่หลังจากเธอเนี่ยดวงดีดีไม่ดีอะแม่สามงวดติดๆแล้วนะจ๊ะ เออ นะครับ อื้อ หือ
โดยเธอเอาเครื่องเส้นไหว้มีอะไรบ้าง
รูปปั้นไก่ชนชุดทหารหนังสติ๊กแล้วก็ของเล่นต่างนะครับ

แล้วก็จุดประทัดส่งเสียงดังกึกกล้องไปทั่วบริเวณเลยครับ

เอามาฝากพอเป็นบรรยากาศ